ผู้หญิงคนนี้ครับไปกินก๋วยจั๊บในร้านกลางเมืองระยองเลยพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง
แต่ว่ามาคนเดียวนะ มาคนเดียวแต่ข้างๆเนี่ยมาด้วยแล้วเธอป้อนด้วยนะ
มือซ้ายก็ช้อนตักเข้าไปมือขวาถือกุมารทองไว้ด้วยคุณผู้ชมแล้วมีจังหวะป้อนกุมารทองด้วยนะ
พฤศจิกายนครับเมื่อวานนี้หกโมงเย็นครับใครเห็นก็หลอนอยู่เหมือนกันแหละ
คือ มีการจับกุมารเอ็นตัวมาเอ็นมาที่ช้อนด้วย
ข้อความบอกว่ามีสิ่งลี้ลับหลายอย่างที่เราไม่รู้
แฮชแท็กกุมารทานก๋วยจั๊บผมนี่กินไปขนลุกไป
จากผู้เดือดร้อนที่เราให้การช่วยเหลือพอชีวิตมันเดินไม่ได้ก็เป็นอย่างที่เราเห็น
ทีมข่าวเลยได้คุยกับ คุณแมนสะพานบุญบ้านเพเนี่ยคุณผู้ชมฮะเขาบอกว่าผู้หญิงที่ปรากฏเนี่ยคุณป้าท่านนี้คือ คุณฝ้ายหรือว่านางสาวเพลิงแสง
แล้ว ผู้หญิงในคลิปอ๋อชื่อป้าหนึ่งขออภัยนะคุณผู้ชมเจ้าของคลิปคือคุณฝ้ายเล่าให้ฟังผู้หญิงในที่ถือกุมารเนี่ยคือป้าหนึ่ง
ซึ่งคุณฝ้ายเนี่ยเคยให้ความช่วยเหลือมาก่อน แล้วก่อนหน้านี้ป้าหนึ่งแกมีอาชีพนวดแผนโบราณตามบ้าน ในเมืองระยองอะนะ ปกติป้าหนึ่งแกไม่ได้มีอาการป่วยทางจิตอืม ค่ะ ครับ
หรืออาจจะมีสิ่งลี้ลับที่มองไม่เห็นก็เป็นได้แล้วก็บอกอีกว่าหมอปลามาช่วยพิสูจน์หน่อยเถอะ
สื่อสารกันรู้เรื่องแล้วเขาก็เอามากินต่อกันอะไรอย่างนี้

เราก็ตกใจเพราะเราไม่เคยเห็นใครทำแบบนี้เอาง่ายเลย
ป้าเนี่ยเขาบ้าไหมหนู เขาไม่ได้บ้า ป้าเขาไม่ได้บ้าเขาปกติเขานี่แหละ ต้องเป็นหมอปลาไหมให้ลองหมอปลาลงมาดู
ปลาช่วยเขาแหละ
ครับพี่ไฟล์หรือว่าคุณเพลิงแสง
ก็ยังไม่ชี้ชัดนะว่าป้าหนึ่งท่านเป็น
อะไรทำไมถึงนั่งทานก๋วยจั๊บ